มีข้อมูลค่ะว่าในกรณีที่เราทานพริกเข้าไปเนี่ย
มันจะมีสารบางอย่างที่อยู่ในพริก
จะไปกระตุ้นให้กระเพาะนะคะสร้างกรดมากขึ้น
มันเหมือนกับว่าพอเครียดกระเพาะก็สร้างกรด
กินพริกเข้าไปมัน ก็จะทำให้ กรดมาก ขึ้น ใช่มันก็บวกกันอีกครับ

นี่แหละอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ๊วยจะต้อง คาดไม่ถึง ใช่แล้ว

มันก็คือเตียงนั่นเอง
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ก็จะปูเตียงให้ทั้งสองฝ่าย

เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง